แม่เบนชะลาทิศคุณผู้ชม
ช่วงนึงมีข่าวมากมงมากมาย
ไม่ออกงานไม่ให้สัมภาษณ์เลย
ทั้งเรื่องก่อนอันนี้ก็เรื่องที่เมาร้านเบียร์นะ

ใช่ก็คือเลิกไปแล้วคนนึงนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังได้ติดต่อกันอยู่หรือเปล่า
แล้วสภาพจิตใจพี่เบนจะเป็นยังไงนะคะ

Happy. เบาตัวขึ้นไหมคะ?

ก็ยังมีความห่วงหาห่วงใยกันดีครับ
ล่าสุดไปแอบแอบดูนางไง
นางยังแอบใส่แหวนแต่งงานอยู่นะ
ฉันก็เลยแบบ รอความหวังหรือไงจ๊ะวันหนึ่งมัน ยังไง
จะดีมันก็ดีอะมันไม่มีอะไรแบบ

นะคะก็ว่ากันไปค่ะ ส่วนเรื่องคอนเสิร์ต Born to be Ben คุณผู้ชมค่ะ
มันมีคอนเสิร์ตจริงๆจะจัดปลายปีนี้ แต่ปรากฏว่าเลื่อนออกไป คือแฟนคลับตกใจมาก ซึ่งพี่เบนก็ยอมรับตรงๆเลยเพราะอะไรรู้
ไหมคะ มันมีสิบโชว์สิบที่ต่างๆ มันขายบัตรไม่ถึงยอด กลัวเจ๊งโอ้ ทำไมอะพี่แจ๊คเอาเหรอเอาคิดว่าเออคิดว่าร่างกายไม่พร้อมเพราะว่าฟิตซ้อมจนหนักอะไรอย่างนี้ นางก็บอกตรงๆนางกลัวขายหน้า
คุณแม่เปิดใจจ้า คอนเสิร์ตของผม I Born to Be เป็นครั้งที่จะจัดเนี่ย
มันความพิเศษของมันคือเราจัดตั้งสิบรอบไง

จริงผมก็เป็นแค่คนรับจ้างร้องอะ
แต่ถ้าเรามองในมุมมองของผู้ผู้ลงทุน
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราจัดครั้งนี้แล้ว

ครั้งหน้าเขาคงไม่จ้างเราแล้วไม่เสียเลยไม่เสียเลย

สมมติที่นั่ง สองพัน ที่นั่งแล้วเราขายได้ สามร้อย สี่ร้อยอะ

เออก็ตอบถูกก็ตอบ

ใช่มันอาจจะมีคนมาดูนะคะ

แต่เลื่อนไปก่อนนะคุณผู้ชมค่ะ